ก็ต้องละเรื่องของอารมณ์

แต่ก็หลายคนเห็นคลิปแล้วอยากจะถามแทนพระเหลือเกินค่ะว่า

มันมีจังหวะที่พระท่านเกือบหัวขมัมเลยนะคะ
เพราะผู้ชายที่ใส่เสื้อแขนลายเนี่ยนี่เห็นไหม

ท่านมารับบาทอยู่ยืนเดินมาข้างหลังแล้วก็

ก็หันขวับมาเหมือนกันว่าเออเกิดอะไรขึ้นคือผู้ชายคนนี้ เหมือนเขามีปัญหาทางด้านของสภาพจิตใจ นะอาจจะสติไม่ดีอะ
ตอนแรกที่พระยืนให้พรตอนเขาใส่บาทกัน
ยืนเหมือนลำไทยเก๊กลำมวยอะไรสักอย่างอะค่ะ
คลิปนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ return part ห้าจุด
โพสต์เอาไว้แล้วเขาเขียนแคปชั่นอันนี้ต้องบอกว่าเพจเขียนนะ
ถ้าอาตมาจะตืบโยมอาตมาจะผิดศีลไหม

คือเขาบอกว่าเบื้องต้นตำรวจนำตัวผู้ชายคนนี้
ไปโรงพยาบาลนายุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

รำไทยเก๊กรำมวยจีนล่วงเกินพระสงฆ์ค่ะ
คนเข้าไปแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเยอะมาก
อยู่ริมถนนที่บ้านสมประสงค์ในอำเภอนายุงจังหวัดอุดรธานี
ได้คุยกับนายโพทองพ่อค้าร้านของชำ
แล้วก็อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสมประสงค์บอกว่า
ผู้ชายที่เห็นลำไทเก๊กชื่อป้างอายุยี่สิบเอ็ดปี
บ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านนี่แหละ ครับ
ป้างเนี่ยมีอาการร้องรำมวยไทยเก๊กไปตามถนนในหมู่บ้านมาสักสองสามวันแล้ว
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ไปก่อเหตุเอานิ้วชี้จิ้มหัวพระสงฆ์จิ้มไทยทอยท่านจนท่านเกือบหัวขมำน่ะ
สาเหตุก็คือติดยาค่ะ

ติดยาจนหลอนจนสติไม่สมประกอบไปเลย
เพราะว่าเขาก็บอกนะคนสติดีใครเขาจะทำกันก็ต้องสติไม่ดีแล้วแหละ
กับพระสงฆ์ยิ่งไม่ควรใหญ่เลยนะคะ
ทุกคนก็เลยช่วยกันไปคุมตัวในป้างแล้วก็แจ้งตำรวจให้ไปส่งโรงพยาบาล
ได้คุยกับหลวงตาอุดมราชาพักดีวัยหกสิบปี
พระลูกวัดบ้านสมประสงค์ก็บอกว่า
อาตมาบวชมาสองพันศานะไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อนเลย
วันนั้นเนี่ยก็เดินบินทบาทตามกิจของสงฆ์อยู่กันสามรูป
เจ้าอาวาสท่านเดินนำหน้าอาตมาอยู่ตรงกลาง
พระประดิษฐ์นนทนันวัยสี่สิบสามปีอยู่ท้ายสุด
อยู่ป้างเนี่ยไม่รู้เมายาหรือเมาอะไรหรือโดนตัวไหนมา
ก็เดินตามหลังมารำมวยจีนตัดหน้าตัดหลังอยู่นั่นแหละ
อาตมาก็ไม่ได้สนใจอะไรนะอัตมาก็พยายามสำรวมอาการ
พอโยมผู้ชายใส่บาทเสร็จกำลังจะให้พร
ป้างก็เอานิ้วชี้สองข้างประกบกันทิ้มเข้าท้ายทอยอาตมาอย่างแรงเลย
ที่เห็นอัตมาหันควับไปน่ะอาตมาก็ถามเขานะว่าอ้าว
ป้างก็ร่ายรำมวยจีนต่อ
พระประดิษฐ์ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยก็เลยแก้สถานการณ์ด้วยการรีบสวดมนต์
ให้พรโยมผู้ชายที่มาใส่บาทแล้วก็ไปรับบาทญาติโยมในหมู่บ้านต่อไป
ก็ปล่อยป้างไป ซึ่งทางด้านเอ่อพระหลวงตาอุดมเนี่ย
บอกไม่คุ้นเคยกับป้างแล้วไม่เคยเห็นเหมือนกันแต่ก็พอรู้จักพ่อแม่เขาอยู่
ลองฟังเสียงหลวงตานะคะ พูดน้ำคนเพิ่นก็เลยฟ้าวให้พร ฟ้าวให้พรแก้สถานการณ์ไป คนกลุ่มข้างมันก็ล่ำมวยซีโบซีเบ้ไปตามภาษามันล่ะย่างวนไปวนมาอยู่หนทางกันล่ะ แก้สถานการณ์ แล้วมวยไทยเก๊กมันบ่คือมวยจีนนี่ จักไส้เจงไส้จีมันเฮ็ดไปกัน ซีโบซีเบ้ไปตามภาษามันนั่นล่ะคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้หลวงพ่อก็ให้อภัยให้อโหสิกรรมให้

ก็อยากให้ตำรวจช่วยคุมตัวป้างไปรักษาบำบัดอาการซะหน่อย
เพราะว่าป้างเนี่ยเดินรำมวยไทยเก๊กมาหลายวันแล้วก็เป็นห่วงเหมือนกัน
คือก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยถึงขั้นคลุมคลั่งทำร้ายใครหรอก
แต่ว่าติดยาติดยาหนักแล้วมีอาการเหมือนผีเข้า
เสียงเล็กบ้างอย่างเวลาพูดอะเดี๋ยวก็พูดเสียงเล็กเดี๋ยวก็พูดเสียงใหญ่
แล้วบางทีคุยกันไม่รู้เรื่องไม่รู้คุยภาษาอะไรแล้วอะค่ะ
เออนี่อันตรายจริงนะ ก็ดีแล้วแหละที่ไปรักษาที่โรงพยาบาลนะคะ ครับ